คุณผู้ชมคะคดีรื้อบาเบียซอยสุขุมวิทสิบเมื่อปี สองพันห้า
ดำเนินการตามกระบวนการยุติธรรมจนครบสามศาลแล้วนะคะ
ถ้าย้อนกลับไปในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ที่ดิน หก ไร่ที่บริเวณดังกล่าว
เป็นพื้นที่พิพาทและเป็นที่ดินที่ต้องบอกเลยว่า
พลิกชีวิตของอดีตเจ้าพ่ออาบอบนวดที่ชื่อว่าชูวิทย์กระมวลวิสิต

นายชูวิทย์กระมวลวิสิตนักธุรกิจหนุ่มวัย สี่สิบ ปี
ตัดสินใจซื้อที่ดินกว่า หก ไร่ บริเวณปากซอยสุขุมวิท สิบ เขตคลองเตย
จากบริษัทเงินทุนหลักทรัพย์ทิสโก้ในราคา ห้าร้อย ล้านบาท เมื่อปี สองพันห้าร้อย
เพื่อเตรียมสร้างโรงแรมระดับสี่ดาว
ซึ่งที่ดินผืนนี้มีผู้เช่าที่ดินเป็นร้านบาเบียกว่า สามสิบห้า ร้านค้าติดมาด้วย
สภาพบีบคันในขณะนั้นทำให้นายชูวิทย์ตัดสินใจทำสัญญาเช่า
ต่อให้กับบริษัทนิเกิ้ลจำกัดเข้ามาบริหารจัดการ
เพื่อนำที่ดินไปใช้ประโยชน์และนำมาประกอบให้เกิดผลกำไรโดยเร็ว
ราวตีสี่ของ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้า
กลุ่มชายชะกันเกือบ สี่ร้อย คน บุกเข้ารื้อค้นและนำรถแบ็คโฮ
เข้ารื้อถอนสิ่งปลูกสร้างจนราบเป็นหน้ากรอง
แล้วนำแผ่นเหล็กมาล้อมรั้วกั้นพื้นที่ทั้งหมดห้ามบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าออก
คดีนี้กลายเป็นข่าวใหญ่และแจ้งเกิดชื่อของนายชูวิทย์กมลวิสิทธิ์
และพลิกผันชีวิตของเจ้าพ่ออาบอบนวดตั้งแต่นั้น
คดีนี้ตำรวจจับชายชะกันได้เก้าสิบเจ็ดคน
และแนวทางการสืบสวนหลักฐานทั้งหมดยังชี้ว่าเป็นการบุกลุกไล่ที่
ซึ่งที่ดินผืนนี้มีปัญหาฟ้องขับไล่ระหว่างบริษัทเงินทุนหลักทรัพย์ทิสโก้
กับบริษัท บี ที อาร์ Holding จำกัด
ซึ่งมีนายประสูจน์ปราสาททองโอสดเป็นเจ้าของ
มีมูลค่าทางการตลาดกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท
ในชั้นการสืบสวนตำรวจสามารถรวบรวมพยานหลักฐาน

สิบเอกบุญธรรมขันตี พันโทหิมาลัยผิวพันธ์
พันตรีธัญเทพธรรมธรกับพวกรวม หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คน
ซึ่งทั้งหมดให้การปฏิเสธ
ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า สารชั้นต้นยกฟ้องนายชูวิทย์
ซึ่งขณะนั้นดำรงตำแหน่งหัวหน้าพักรักประเทศไทย

และพันตรีธัญเทพธรรมธรกับพวกรวม หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คน
ขณะที่สารอุทธรณ์มีคำพิพากษาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ
แก้โทษให้จำคุก ห้า ปีจำเลยทั้งสามกับพวกรวม หกสิบหก คน
โดยไม่รอลงอาญาส่วนจำเลยอีกหกสิบสี่คนให้ยกฟ้อง

สารดีการนัดชี้ชะตานายชูวิทย์อีกครั้ง
แต่ได้เลื่อนคำพิพากษาออกไปเป็น ยี่สิบแปด มกราคม สองพัน
เนื่องจากนายชูวิทย์กลับคำให้การที่ปฏิเสธมาตลอด สิบสอง ปี
เป็นให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา
และขอให้ศาลเมตตาลงโทษในสถานเบา
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน